รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ได้เดินหน้าร่วมมือกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน

รวม ห้า ประเทศเป็นครั้งแรกนะครับ
โดยหวังที่จะดึงภาคประชาชนมีส่วนร่วม
ในการที่จะดูแลรักษาและปกป้องพื้นป่าของแต่ละประเทศ
ให้เป็นแหล่งอาหารและก็ปอดของอาเซียน
โดยระบุว่าถือเป็นโอกาสที่ดีในการนำร่อง ห้า ประเทศ
เพื่อจะช่วยกันรักษาและปกป้องผืนป่าอาเซียน
ศักยภาพบุคลากรด้านป่าไม้
และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ซึ่งทุกประเทศเริ่มตื่นตัวและวางมาตรการรับมือมากขึ้น
วันนี้เรานับหนึ่งเริ่มต้นด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการ

แต่ละประเทศมีป่าไม้อะไรมีความหลากหลายทางชีวภาพอะไร

เพื่อจะนำไปสู่การทำงานร่วมกันเช่นการปลูกป่าชายแดนร่วมกัน
เรากับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรัก
ความสามัคคีของประชาคมอาเซียน
การประชุมครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือด้านอนุรักษ์
พยากรป่าไม้ระหว่างประเทศครั้งแรก
ซึ่งจัดโดยกรมป่าไม้องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
องค์การมหาชนและบริษัทผลิตไฟฟ้า
ราชบุรีโฮดิ้งจำกัดมหาชน
เพื่อผืนป่าอาเซียนรวม ห้า ประเทศ
ก็คือไทยกัมพูชาลาวพม่าและเวียดนาม

และรักษาทรัพยากรป่าไม้ในภูมิภาค

และแหล่งกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดใหญ่
โดยจะมีการดึงภาพประชาชนของแต่ละประเทศ
ร่วมกันปลูกป่าตามแนวชายแดน
ซึ่งจะนำร่องบริเวณภาคเหนือของไทย

เพื่อให้เกิดความร่วมมือในกลุ่มอาเซียน

ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีป่าเขตร้อนขนาดใหญ่
และเป็นพื้นที่ที่มีอัตราการตัดไม้ทำลายป่าสูงติดอันดับโลก
ส่งผลให้สูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ

ก่อให้เกิดผลกระทบด้านปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
และภัยพิบัติธรรมชาติที่มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความเป็นอยู่ของประชาชน
สังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมครับ